สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี

ข่าวใส่ไข่ สด

เปลี่ยนแปลงช่วงเย็นเป็นอีกสองท่านมา

ช่วงนี้ปวกขึ้นน้ำมันท่วมมันไล่แล้วก็ขึ้นหน้าขึ้นตัวก็ต้องไล่ฉีด

พฤหัสก็แน่นอนหลังรายการเดินหน้าประเทศไทยนะคะ
ส่วนวันศุกร์ก็หลังเคารพธงชาติหกโมงเย็นนะคะ

ตอนเช้าเราก็เจอกันอยู่เหมือนกันนะคะหกโมงเช้า

นี่ไลน์กันมาเลยนะคะ

ก็อย่าลืมด้วยรีลันเที่ยงคืน
เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องที่โดนฝนตกน้ำท่วมกันนะ
วันนี้แต่ละจังหวัดเขาบอกว่าหลายจังหวัดเนี่ย
ก็เริ่มมีน้ำท่วมขังกันแล้ว

เอาให้คุณก่อนเดี๋ยวก็เปิดดูนิดนึง

ตกแล้วก็เมื่อเช้าก็รถติดมาก

ไหนดูหน่อย หมุนหมุนหน้าจอ นั่งไงอะ ก็นี่หมุนอยู่ไง
ตายแล้วฟิลเลอร์เข้าสมองแล้วแม่
นี่นะฮะ เอาละแต่ขนาดเดียวกันเขาบอกว่าน้ำก็อาจจะเกิดมีการท่วมขัง นี่ไง
ในบางพื้นที่ในบางจุดแล้วล่ะโดยเฉพาะภาคอีสาน
แล้วก็ที่สำคัญได้ทวีกำลัง
ราอีเคลื่อนตัวถล่มภาคกลางของเวียดนามแบบเต็ม
หลังจากนั้นปุ๊บก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ไทย
ส่งผลให้เกิดลมกระโชกกระโชกแรงจัด
ฝนจะตกหนักอีกภายในสามวันนี้นะฮะ
ราอีแล้วก็เคลื่อนตัวสู่เวียดนามนั่นแหละนะ

ศูนย์รวมเตือนภัยพายุไต้ฝุ่นได้ประกาศเตือนชาวเวียดนามว่า
พายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวแล้วก็ขึ้นฝั่งถล่ม
ภาคกลางของเวียดนามในช่วง สิบสอง ชั่วโมง
นับตั้งแต่สี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทย

แต่ก่อนที่จะมาถึงเราเนี่ยเราอาจจะมีประเทศลาวรับไว้ก่อน

ซึ่งด้านกรมอุตุนะครับนิยมวิทยาของเรา
เขาบอกว่าพายุโซนร้อนราอีขึ้นฝั่งตอนล่างของเมืองดานัง
คาดว่าจะเคลื่อนเข้าสู่จังหวัดมุกดาหาร

น่าจะถึงประเทศไทยสิบสามกันยายน
แล้วก็เป็นหย่อมความกดอากาศ

ยี่สิบเก้า จังหวัดนะฮะที่จะได้รับผลกระทบ

อีสานเหนือตะวันออกใต้ไม่ค่อยเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นสามภาคที่จะโดนก็คืออีสานเหนือตะวันออก
ส่วนอ่าวไทยเนี่ยต้องยอมรับว่ายังคลื่นสูงอยู่
แล้วก็จังหวัดที่น่าเป็นห่วงพอสมควร

มุกดาหารและอุบลราชธานีเนี่ย
น่าจะเป็นจังหวัดที่น่าเป็นห่วงในระดับต้นเลย
แล้วก็ณวันนี้ก็

กันยาเจอกันแล้วก็จะอ่อนกำลังลง
ลักษณะเช่นนี้ประเทศไทยตอนบน
มีฝนตกเป็นบริเวณกว้างแล้วก็ฝนตกถึงฝนตกหนักมากเนี่ยนะฮะ
มีลมกระโชกแรงบริเวณจังหวัดสกลนคร
นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ยโสธร สุรินทร์บุรีรัมย์
ศรีสะเกษร้อยเอ็ดกาลสินขอนแก่นชัยภูมินครราชศรีมาปราจีนบุรีชนบุรี

มาถึงจันทบุรีตราดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพยาวแพร่น่าน

ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าระมัดระวัง
อันตรายจากฝนหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมด้วย
ส่วนคลื่นลมบริเวณอันดามันแล้วอ่าวไทยนะฮะตอนบนมีกำลังแรงขึ้น
โดยมีคลื่นอาจจะสูงถึงสองถึงสามเมตร
ขอให้ชาวเรือเนี่ยเดินทางด้วยความระมัดระวัง
เราได้ยินคำนี้บ่อยมากเรือเล็กงดออกจากฝั่ง

แต่ว่าถ้ามาจากเวียดนามอย่างนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงคืออะไรอยู่รู้ไหม ฮะ
แหนมเนืองเฝอนะกุ้งพันอ้อยนะจะแพงนะ
เอาอีบ้ามันไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลย ก็มันผลิตเราทำที่นั่นไงอะ

เขาก็มาทำแถวหนองคายเราแดงแหนมเนืองอร่อยจะตาย
มาอุบลแต่ละจังหวัดเขาก็มีอร่อยของเขา
กินน่ะพาไปกินหน่อยสิพูดแล้วอยากกินน่ะ
สั่งมาได้เดี๋ยวนี้เขามีรถทัวร์มาถึงปุ๊บเลย
พูดไปพูดมาเราไปที่อีสานแต่ที่ตอนนี้
นครพนม คนแห่กันไปเยอะเหลือเกินจังหวัดนครพนม เป็นยังไง
อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นนิมิตหมายอันดีของคนไทยตอนนี้นะคะ
เพราะว่าที่จังหวัดนครพนมเนี่ยมีประชาชนแห่กันไปเยอะแยะมากมาย

แล้วคุณถามมาแล้วคุณจะอ่านทำไมล่ะคะ
คนนับหมื่นนะคะแห่สมโพธินะคะ
พญาศรีสัตนคราชเก้าวันข้ามเก้าคืนนะคะ
ริมของนครอู้สวยจังเลย อะ นี่ ไง ริมแม่น้ำ โขงเลยนะคะริม แม่น้ำ โขง ริมโขงเลย ใช่
ก็ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสอง กันยานะคะ บรรยากาศงานก็สนุกสนานมากเลยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะคะเขามีนางรำมาถึง สี่ร้อย ชีวิตนะ
มาเวียนสลับเวียนสลับเมื่อกี้ก็คุยกับพี่ม้าว่า

พี่ม้าบอกว่าก็พวกโรงเรียนนาตสินต่าง

ก็เป็นนางรำจากชนเผ่าต่าง

เออถึงสิบสองอำเภอหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยน
ฟ้อนรำบวงสวงองค์พญานาคกัน
ช่วงนี้นะคะก็เลยทำให้ที่จังหวัดนครพนม
คึกคักก็เขาบอกว่าประชาชนแห่มาร่วมงาน
โดยคุณสมชายวิทย์ดำรงนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเนี่ยก็มาเป็นเสียงสวยค่ะ เสียงสวย
เผื่อว่าเขาจะเรียกไปเป็นพิธีกรนะฮะ

ถวายองค์พญานาคประกอบพิธีทางศาสนา
เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะคุณค่ะ

ใช่ค่ะเพราะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดที่คุณสมชาย

เดี๋ยวท่านจะได้เอาเราไปเป็นพิธีกรนะคะ

ได้เลขมาเยอะจากหน้าจุดตรงนี้

ไปกันมาใช่ไหมครับ เขาบอกไฮโซไฮซอแห่กันไปกันหมดเลย เพื่อนดิฉันนี่เขาไปเขาอยู่ เพื่อนดิฉันอยู่รัฐสภา
นางก็ไปมานะนี่แล้วนางก็จะให้ดู
ถามนางหรือยังก่อนจะเอารูปนางขึ้นนางลืมแต่งหน้านะคะ ไม่นางนาง

เดี๋ยวจะมีแต่มีอันหนึ่งที่เป็นแบบว่านี่มืดฟ้ามัวดิน
เขาบอกคนมืดฟ้ามัวดินในระหว่างที่ทำพิธีอยู่เนี่ย

เป็นการเปิดให้บ้านพี่เมืองน้องได้ เข้ามา
เข้ามา มันมีสภามิตรภาพ เพราะว่าไม่ใช่แต่คนไทย
นะฮะไทยลาวอยู่ที่นครพนม
เขาบอกตอนนี้เป็นจุดที่คึกคักที่สุดเลยล่ะ

แต่โอเคละพระธาตุพนมอาจจะต้องเดินทางออกไปจากสนามบินอีกนิดหน่อย
ก็ตอนนี้ที่นครพนมเราก็จะมีเสียงการคุยสนทนาผสมกันหมดแล้วค่ะ
สวัสดีสบายดีขอบใจขอบใจ
คนเราเขาขอบใจนะเขาไม่ขอบคุณนะ ไป
เดี๋ยวค่อยมาพูดกันวันพระรหัสบดี
แต่เราไปกันที่ประเทศจีนกันสักนิด
มีความสูงถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบ เมตร

อยู่ที่มณฑลยูนานนะต้องบอกว่าเอ่อ

อ้าวก็มันก็จะได้ข้ามไง

ว่าอย่าลืมว่าเขาว่ามีภูเขาอะเธอเข้าใจไหม
ก็จากยอดเขาหนึ่งไปอีกยอดเขาหนึ่งมันก็ต้องสูงถึงขนาดนั้น
แล้วเรือเลยมันจะได้แบบว่าผ่านได้ง่ายดาย
มีสะพานนี้มีชื่อว่าเป๋ยฝานเจียง
เปยฟานเจียง มือด้วยมือด้วย

เปยฟานเจีย
แล้วก็กวางโจนะคะก็ที่จะเตรียมใช้งาน
ในปลายปีคุณแม่คะเปิดได้ด้วยค่ะ

นี่นี่จะบ้าเหรอนี่มันกำลังทำอยู่

หนึ่งพัน คน หล่อไหมหล่อไหมหล่อไหม
ก็ใช่ไงก็จาก สามปีถือว่าเร็วมากนะ
ใช้ไดไอซ์กี่หมื่นกี่พันตัน อีบ้าไม่ใช่นั่นท้องฟ้า
นี่ถ้ามุติว่าเปิดใช้งานเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเป็นสะพานที่สูงที่สุดในโลก

ล้านหยวนหรือประมาณ ห้าพันสองร้อย

ใช่ก็เรียกว่าอันนี้นะทำลายสถิตินะสะพานซีดู

ซีดูอยู่มณฑลเฮอร์เปอร์

เฮอร์เปอร์นี่สูงกว่านะฮะก็ใครมีโอกาสนะลองไปดูนะสิ้นปีนี้เขาเปิด
ไปนั่งลองไปผ่านเนอะ
เขาบอกว่าอีกหน่อยก็จะทำไปถึงมาเกาแล้วนะ

เห็นหมาเกาไหมไปที่เกาะฮ่องกง

มากอยู่บนทะเลไม่ต้องนั่งเฟอรี่แล้ว

เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ทัวร์อันใหม่เวลาที่จะไปเที่ยวก่อน

เขาบอกอีกหน่อยเราไปลงสนามบินที่มาเกาะ

กวางโจแล้วก็เข้าไปที่ไปไปเซินเจิ้นก่อน
เซินเจิ้นต่อกวางโจแล้วก็เราก็กลับมาที่เซินเจิ้น
แล้วก็กลับจากแล้วก็ฮ่องกง ไปฮ่องกง

แต่เวลากลับมาต้องอยู่บนเครื่องต้องอย่านั่งนะ

นั่งไม่ได้ เล่นมาหมดหมดทุนนั่งไม่ได้

เขาบอกว่าไปดูรถไฟความเร็วสูงมันเชื่อมกันหมดแล้ว

นั่งรถไฟเนี่ยบางทีไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงเมืองนึงแล้ว

ไปตามบ้านต่างจังหวัดพวกเรามอเตอร์ไซค์ความเร็วสูง
เยอะแยะไป วันวันน่ากลัวมาก เอาละ

ผู้ชม นี่นี่บ้าๆบอๆเนาะ ฉันมา มอเตอร์ไซค์ มันแรงสูงน่ากลัว
อะไรวะเย็นนี้ สรุปนาวินต้าแต่งงานหรือเปล่า นาวินต้าเขามีแฟนหรือยัง ที่เป็นห่วงอะ ตกลงยังไง
นาวินต้ามีแล้วเลิกแล้วแล้วเลิกมีแล้วเลิกแล้ว เขาจะแต่งเขาแต่งงานแล้วนะเธอ

เอาเยอะเลิกมากับน้องโอ๊ยพูดได้เหรอ
มันมีเขาเรียกว่าในใจมันมีความมีเขาเรียกว่ามีแชสในการเลือก
ฉันก็รวยนะพี่ม้าก็รวยนะ

แก่กว่าพอใจไหม
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังกันแต่งไม่แต่ง

เพรส เปลี่ยนสีผมขาวได้ดั่งใจใน ห้า นาที
ช่วยลดคราบพลัก
หยุดเมาส์ค่ะเข้ารายการค่ะ ก็เธอนั่นแหละ
เป็นคนไม่หยุดเลยโอ้ตายตายตายตาย ตายแล้วใช้เงินวันละสิบห้าล้าน

นี่พิเศษเดี๋ยวก่อนดอกอย่างนี้ต้องสำหรับคนพิเศษ

ทำไม เดี๋ยวไฟช็อต นี่

เขาบอกหมอจีนเขาบอกว่าให้กินน้ำเยอะ

มันเป็นจุดไอ้จุดฝังเข็มคือจุดควบ

ไม่เธอที่ลูกมันไปเรียนที่เมืองจีนเนี่ยนะ

ลูกมันรับไม่ได้ผัวก็ยังหนีเลย
ทำไมลามไปตรงนั้นล่ะ

หนีหมดทุกคน นาวินต้า

จะรู้ไหมว่าตกลงเขาแต่งหรือไม่แต่ง
วานนี้ มีข่าว

แล้วคนก็นี่คุณดูอย่างนี้นี่คุณแบบ

ฮะ ก็ฉันก็ว่าคงใส่กันเล่น ไม่ใช่
ใช่อะแหวนดอกไม้นะ
แล้วก็มีการติดแท็กชื่อน้ำหวานพัศวีนะฮะ
พยักษ์บุตรเนี่ยผู้บริหารสถาบันเสริมความงาม
ทำให้หลายคนสงสัยว่าคู่นี้มั่นกันแล้วหรือเปล่า

เพราะทั้งคู่เนี่ย คบหาดูใจกันมาสี่เดือนแล้วนั่นกันอย่างนี้
ใช้แหวนอย่างนี้มั่นเหรออารมณ์เสียนะ
เออมาอารมณ์เสียอีกแล้ว
เพิ่งอารมณ์เสียอีกยี่สิบนาทีรายการจบแล้วก็อารมณ์เสีย

ก็เลยไปถามทางผู้จัดการของนาวินต้า
ผู้จัดการก็บอกว่าตนได้เห็นภาพพร้อมกับทุกคนนั่นแหละ

ไม่ทราบรายละเอียดไม่ได้มากกว่าคนอื่นนักหรอก
ช่วงเช้าตนได้คุยไลน์กับนาวินต้าว่ารูปที่โพสต์หมายความว่าอะไร
นาวินต้าตอบว่าเป็นการมั่น
แต่ผู้จัดการก็ไม่ได้ไปสอบถามรายละเอียดว่าเขามั่นกันเมื่อไหร่

เพราะวันที่เก้ากันยาเนี่ยนาวินต้าก็ยังอยู่กับตัวเองอยู่เลย

พอเห็นรูปนางก็ตกใจเหมือนกันผู้จัดการเขาบอกงั้นนะครับ
คิตตี้เองเห็นรูปก็ยังถามมาเหมือนกัน

เขาแสดงความดีว่าเออนาเวต้าจะได้ได้มีคู่เป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
ฮัลโหลพี่ต้าคะยินดีด้วยนะคะจะ

ถ้าสมมุติคุณเป็นคิตตี้คุณจะทำยังไงกับคุณนาวินต้าคะ

คะ เอาก็ต้องเป็นเด็กก็ต้องหัวเราะตลอดเลยนะ โอ้ย มีคนไปสืบมาว่า ไปงานวันเกิดเจนนี่ใส่แหวนแล้ว สืบว่า อ๋อ จริงเหรอ อ๋อนี่เหรอ นางเป็นเพื่อนกับ

พี่เจนนี่เป็นพรีเซนเตอร์ไง อ๋อเจนนี่เป็นพรีเซนเตอร์ อะไรนะคะ

ก่อนหน้านี้นาวินต้าก็เกริ่นว่าจะแต่งงานบ้าง
ผู้จัดการส่วนตัวทุกครั้งที่นาวินต้าคบใครเขาจะจริงจังอยากจะแต่งงานด้วย
ดังนั้นเรื่องแต่งงานเขาเคยพูดมาแล้ว
เขาบอกว่าเขาก็อายุเยอะแล้ว
ส่วนเรื่องระยะเวลาที่คบหากันนานไม่นาน
ตนก็ตอบไม่ได้เ ขาอาจจะคลิกกัน เร็วก็ได้ อื ม

ส่วนรายละเอียดลึกว่าเขาหมั่นกันวันไหนยังไง

ซึ่งเขาจะแถลงข่าววิ่งวันที่ ยี่สิบ กันยายน

นะฮะอ้าวแองจี้สรุปแล้วคนไปถามกันแล้วเขาว่ายังไงบ้าง
ผู้สื่อข่าวถามว่าถ้ามันไหม้มั่นเร็วขนาดนี้

นักสืบเนาะก็คือคนแบบอยากกินเผือกคุณแม่

ไปทะเลด้วยกันนี่ทำไมลงเหมือนกันเลย
ยินดีด้วยนะคะไม่อยากให้เป็นแฟนกันเลยอะไรอย่างนี้

ไม่อยากให้คบกับพี่นาวินต้าเลยเพราะว่าปลื้มพี่เขามาก

ขอบคุณนะคะคนสวยพี่ไม่ได้เป็นพี่ไม่ได้เป็นแฟนค่ะ
อ๋อเหรอน้ำหวานนางตอบเหรอแต่บางคนบอกว่านักข่าวก็ไปถามว่า
ผู้หญิงท้องหรือเปล่า อ้าวก็มีคำถามว่าสี่เดือนคบกันทำไมอยู่ดีๆเนี่ยตอนนี้ผู้หญิงท้องหรือเปล่า ผู้จัดการคนเดิมก็ยืนยัน ใช่ ไม่น่านะ

วินต้าเนี่ยเขาอยากแต่งงานแล้วเขาอาจจะคลิก
กับคนนี้ได้เร็วเป็นพิเศษหรือเปล่า ใช่ไหม เหลืออีกกี่วันที่เขาจะมาแถลงข่าว สิบสามแล้ว อังคารหน้าอังคารหน้านางคงออกมาพูดว่าคือยังไงคนไป อืม คู่เขาอย่างนี้ ก็วันนี้ อังคารหน้าของแม่
ถามคิตตี้ชิชากัน ซึ่งตอนนี้ความหวังที่พี่มดเผื่อเจอที่ตึก ไม่เจอ นางไม่ค่อยเข้า ฮะไม่ได้เซ็นเขาก็มาทำงานไง นางยังเซ็นอยู่เหรอ แต่เราเคยเจอเขาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตรงซอย
ไม่นานไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูหล่อจ้ะ
คนหยุดดูไม่ปากค้างไม่กินก๋วยเตี๋ยวหมูทั้งร้านเลย

ฉันก็มองฉันก็ตักก๋วยเตี๋ยวหมูไปแล้วมองไป
อร่อยนะก๋วยเตี๋ยวหมูซอยยี่สิบหกอะไม่เคยกินเหรอ?
แล้วพูดขึ้นมาเพื่อแบบเขาไปกินทุกวันหรือยังไง
ฉันก็อยากจะรู้บอกพูดว่าฉันเคยเจอเขา

อยากจะพูดว่าเออเคยเห็นอะไรอย่างนี้ไง

ทุกคนรักโบรักน้องมะลิใช่ไหมคะ
แล้วก็ให้การตอบรับที่ดีในการที่ตอนนี้เนี่ยนะคะ
น้องขายแผ่นน้ำหอมยี่ห้อชื่อหนูมะลินะคะ
ก็ทุกคนก็ให้การตอบรับแผ่นน้ำหอมคุณ
น้องแวนด้าอาปิวชวนัน
ป้าปูคุณชบาและทีมงาน

เธอจะบอกชื่อจนถึงหกโมงเย็นเลย

โฟกัสมันก็ไม่ได้ง่ายอะคุณ
แล้วที่มันไม่ได้โฟกัสง่าย

แม่โบแวนด้าอาปิว
ชวนันป้าปูจะบ่าย

แชทไลน์กันข้ามวันข้ามคืน

แผลฉันอีกแล้ว เขาขายอะไรนะ

พี่มาฉีดตาดำป่ะเนี่ย
ดำพี่ม้าไม่กระดิกเลยนะเวลาเนี้ย

มีวันหนึ่งฉันแทบคานออกไปจากฉาก

แม่
ไม่ได้หงได้หาวแล้วไปเมา

แต่ตอนนี้นะคะก็มีคนทำเพจปลอม

แล้วก็ให้แฟนคลับให้พี่จ๋าแฟนคลับเขาเรียกพี่จ๋า

พี่จ๋าคือแฟนคลับที่รักน้องเรียกพี่จ๋า

ตายแล้วอ่านอีกแล้ว
ว้ายตายตายตาย เขาชื่ออะไรบ้างที่
แม่โบแวนด้า พอแล้ว
ก็มิจฉาชีพทั้งหลายก็กลับใจนะ
จบแล้วเหรอ จบแล้ว เออกันนภัทร
นี่มันมีอยู่สามบรรทัศน์เนี่ยมันอ่านเวียนวนเหมือนกัน

ลูกชายอีกแล้ว ลูกชายดิฉัน

ทิสา รู้จักใช่ไหมที่เขาเลิกลากันไปแล้วอะ ทิสา
แต่ก็ดูเหมือนว่าห่างเหินกันไปนานแบบ

ไม่ พูดเออ ไม่บอกใครอะไร ไม่ว่าอย่างนี้นะอีกทั้งนะฮะ
ก็หนุ่มกันเนี่ยเขาเล่นละครเวทีเรื่อง
เขาก็เลยโพสต์ภาพพร้อมข้อความขึ้นมาอย่างนี้เลย
สู้ๆค่ะ เก่งอยู่แล้วเนาะ อ่านี่เป็นต้นด้านหนุ่มกันนภัทรก็ลงมาบอกว่า เออ Yes
มีสาวมาให้กำลังใจ นาง บังคับให้ลง ผมก็เลยต้องลงสวยอยู่คนเดียว เออ เสียงแมน มากเออ
อีกคนก็เพิ่งร้องไห้ตาบวมมา

ก็มาคืนดีอ๋อนางไปให้กำลังใจกันถึงเวที

ไม่เป็นไรหรอกวัยรุ่น ก็วัยรุ่นเด็กๆ

แต่ไม่ใช่นางสองคนนะมีนางเอกคน
ที่แบบเอจับได้ว่ากินกับกันเองในบ้านใช่ไหม

ก็เลยบุกไปถึงห้องนั้นก็คงจะดูวิดีโอวงจรปิด
ทำไมเด็กผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงเข้าห้องเดียวกัน

ปรากฏว่าทำยังไงรู้ไหมครับผู้หญิง

พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับข่าวใส่ไข่ค่ะ

ในช่วงหน้าเนี่ยเราจะมี อยากฟังไหม?
ช่วงหน้าเราจะมีนางงามมา
ดังนั้นเนี่ยเราจะอยู่เฉยไม่มีมงไม่ได้

เพื่อที่จะต่อสู้กับนางงามที่กำลังจะมา
มงของเราคือดอกมิสป๊อปปี้อินเตอร์เนชั่นแนล

อะไรมาจากไหน อย่างจี้เขามงเท่งมงอะ ไปเอามาจากไหน สาวหลายคน ช่วงนี้มีคนมาถามบ่อยว่าคนนั้นเป็นใครคนนี้เป็นใครเอาสอง อุ้ยช่วงหน้ามีนางงาม เธอรู้หรือเปล่า
ที่ฉันเล่น ซีนเนี่ยอยู่ในละครที่ฉันเล่น
เข้าไปปุ๊บปรากฏว่าพระเอกไปหลบอยู่ไหน

เข้ารายการ เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนี่คือผู้เข้าประก สวัสดีค่ะ

ซึ่งจะมีการประกวดวันที่ สิบเจ็ด นี้แล้วนะ ใช่ค่ะ

ถามนางสิทำไมมาแค่ ทำไมมากันแค่สามคน

ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ตอนห้าทุ่ม
ทั้งหมดสิบสี่คน แล้วในการประกวดทั้งหมดเนี่ยนะคะก็จะมี สิบสี่ คน ค่ะ
เขาเรียกว่าแข่งขันในโจทย์ต่างทุกสัปดาห์
และในแต่ละสัปดาห์ใครไม่ผ่านก็โดนแขวน
นี่ก็ไม่ ก็โดนแขวนนี่ผ่านไม่เนี่ยแต่ละคนเนี่ยไม่ผ่านหนูไม่ผ่านอะไรตอนนั้นโดนแขวนกันอยู่
แนะนำชื่อแล้วก็บอกว่าตัวเองโดนแขวนเรื่องอะไร
ค่ะก็บูมนะคะหมายเลขห้าค่ะสำหรับบูมนะคะที่โดนแขวนก็คือเนื่องจากภารกิจแรก

สำหรับภารกิจแรกที่บูมโดนแขวนก็คือเดินกับชุดเอ่อเดินแบบชุดว่ายน้ำกับสุนัขค่ะ
ซึ่งก็บุมเป็นคนที่ทำคะแนนได้น้อยที่สุดก็เลยโดนแขวนค่ะ
กลัวเหรอลูกกลัวสุนัขหรือยังไง
เออพอดีว่าสุนัขของหนูตื่นเวทีค่ะแล้วก็ไม่เดินแล้วก็ทีเนี้ยในระหว่างที่เดินไปอะค่ะ
ผ้าที่คลุมด้านล่างค่ะ มันมีมันหลุด แล้วก็ อ๋อ เลย

ทั้งประเทศไทยอะลุมม้ากัน ม้า
เวลานี้นะถ่ายออกมาเป็นย่าแล้วอะ อ้าวคนต่อไป

รู้จักการแก้ไขสถานการณ์ให้ดูดี

ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนะคะ หมายเลข สิบสอง ค่ะ
ก็โดนแขวนในภารกิจสุดท้ายพอดีเลยค่ะ
ภารกิจที่เต้นค่ะต้องเต้น

ก็เหมือนแบบว่าเราไม่โดยส่วนตัวแล้ว

ก็เลยทำให้แบบการโชว์วันนั้นออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ

หนูราคาร้อยเจ็ดสิบเก้ากับ ร้อยเจ็ดสิบ
นี่ไงเป็นนักบาส

หนูเป็นกระเทยแปลงเพศมาหรือเปล่า ผู้หญิงสมัยนี้ผู้หญิงสมัยนี้มันสูงกันหมดแล้ว

หนูก็โดนแขวนเอ่อภารกิจสุดท้ายเหมือนกันค่ะ

แต่นางสวยนะนางเป็นลุคแบบว่า

มีสิทธิ์กลับเข้าไปในวันสุดท้ายที่สิบเจ็ด ได้จาก การโหวต เขาจะให้เนี่ยประชาชนช่วยโหวตแล้วก็จะกลับไปกี่คน หนึ่งคนใน สามคนจะได้กลับไปหนึ่งคนแล้วก็ขึ้นไปประกวด ใช่ค่ะ อ้าวอ๋ ออ๋อ ลืมให้ ถามว่า หนึ่ง คน ค่ะ บนเวทีใหญ่
ทีใหญ่เลย โอ้ ให้นางบอกไหมว่า ทำไมถึงอยากจะกลับไปเวทีใหญ่จะกลับไปแก้ตัวยังไง ค่ะถ้าอย่างนั้น ให้นางขอ

เวทีนี้ค่ะเป็นเวทีแรกสำหรับบูมนะคะในชีวิตแล้วก็

แก่แล้ว ค่ะ

แต่เมื่อกี้ไปพูดดูรองเท้า

ขึ้นเวทีประกวดเวทีใหญ่ที่ไหนแล้วค่ะ

ช่วยโหวตให้บูมกลับมาเข้าเป็น สิบสอง คนสุดท้ายด้วยค่ะ
แล้วก็บูมจะตั้งใจทำทุกอย่างให้อย่างดีที่สุดเลย

นางบอกว่าไม่รู้ลืมแล้ว

หมายเลขสิบสองนะคะพลอยค่ะ ก็ อะขอเลยขอ ขอ
ก็เหมือนทุกๆภารกิจพลอยก็ตั้งใจนะคะ

แล้วก็ให้พลอยได้สารฝันของพลอยบนเวทีอีกครั้งหนึ่งค่ะ

น้องคนสุดท้าย ค่ะ พลอย

ก็สรีระอย่างนี้นะคะ สามารถสู้กับฝรั่งได้แน่นี่

แล้วก็แน่นอนค่ะผู้ทุกคนทั้งสิบสี่คนเนี่ยนะคะ

คนที่ชนะนอกจากมงกุฎแล้วได้อะไรอีก โอ้ยได้เยอะ

ได้รถได้บ้านได้ที่ดินได้ ว่านี่

เขาบอกไปมาก่อนคือความเป็นชัยชนะ

เป็นใบตำลึง อะไรใบตำลึง
ตำลึง มันก็อ้าวมีน้ำใบตำลึงมีนี่ก็เป็นพืชที่

เป็นสัญลักษณ์แทนสตรีเพศ

ได้ เอาส่งให้หน่อย

ช่วยกล้องช่วยซูม เดี๋ยวมาเดี๋ยวกำลังมา
เดี๋ยวกำลังมา จริงๆแล้วคนที่ มงคือคนนี้นี่ เออใช่ค่ะอ่า

เอาละครับสิบเจ็ดกันยายนนี้นะครับ
อยากจะบอกว่าหลายคนอยากจะร่วมให้กำลังใจเข้ามาใกล้เข้ามาแล้ว
พบการแสดงโชว์จาก สิบสี่ สาวงาม
แถมการโชว์จาก คุณแตงโมวันลิกานะฮะคุณแหนมรณเดช
จะมีสาวงามเพียงหนึ่งคนเท่านั้น

และเป็นตัวแทนประเทศไทยไปประเทศญี่ปุ่น
ชมกันสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

และมงกุฎนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
มีมูลค่าถึงหนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ สุดยอด

โต๊ะกันมาได้เลยเพราะเป็นกรรมการ
เอาละฮะวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านมากๆ

คุณมากค่ะ ขอให้โชคดีนะเด็กๆขอให้ได้บวชกลับ ขอบคุณค่ะ

ทุกวันนี้นางเตรียมตัวตายทุกวัน

หลุดออกไปแล้วเห็นตัวเองนั่งหลับอยู่อย่างนี้

จำไม่ได้ จำหน้ามันไม่
มันจำหน้าไม่ได้วิญญาณมันออกไปแล้ว
เฮ้ยใช่ไหมวะไม่ใช่ไหมวะ
เดี๋ยวตัวเองเวลากระเด้งออกไปเนี่ย

ระวังไว้กับแกด้วยเหมือนกัน
ไม่อะไรก็ได้เดี๋ยวให้หนูกลายเป็นกลับไปเข้าร่างพี่กันแล้วกัน อุ้ย สี่
ทุ่มตรงคืนนี้เรารู้จักซานิมาเยอะ
ตัวเองสนิทกับซานิมาเองก็เยอะ
ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยนางมีมุมนี้
และนางเป็นคนที่แบบว่าเจออะไรอย่างนี้ตลอดเวลา

พรุ่งนี้นะคะหกโมงเช้าคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ